ระหว่างที่ทางเพื่อไทยเองกำลังมีการแถลงข่าว

เขาก็มีมวลชนที่เขาไปทำกิจกรรม

แล้วจนเสียงดังเข้ามาในห้องแถลงข่าวเลย

ก็เป็นกิจกรรมคาร์มอบขันหมาก

แห่มาลายวิวาไปคล้องใจ
เพื่อหนุนแปดพักร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลให้เพื่อไทยก้าวไกลจับมือกันไปให้แน่น
แต่สุดท้ายคือเหมือนเหมือนคนอกหักนะฮะ
เหมือนขบวนขันหมากนี้มันไม่ได้อย่างที่ตั้งใจนะครับ
จุดเริ่มต้นของคาร์มอบที่เกิดขึ้นถึงแม้จะฝนตก
แต่ว่าเขาก็ไปรวมกันอยู่ที่บริเวณแยกอโศกมนตรี
กลุ่มผู้ชุมนุมแนมร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเขานัดรวมพลทำคาร์ม็อบกัน
ทำกิจกรรมแห่ขันหมากวิวาแปดพักนะฮะก็เริ่มสักตอนบ่ายโมง
เคลื่อนขบวนคาร์มอบไปที่เพื่อไทยใช้เส้นทางถนนสุขุมวิทย์ทองหล่อถนนเพชรชบุรี
โดยขบวนเนี่ยก็จะไปที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะครับที่อาคาร โอ เอ ไอ Tower แล้วก็อาคารไทยซัมมิต
ซึ่งเป็นสถานที่ที่เขามีการประชุมสอสอกัน
ก็มีการประชุมกับก้าวไกลด้วย
สวมีข้อความเรียกร้องให้เคารพเสียงประชามติของประชาชน
แล้วก็มีป้ายผ้านะฮะแล้วก็มีภาพของนายพิธานะครับของก้าวไกลอยู่ด้วยในขบวนนะครับ
ขณะที่ตำรวจเองก็ต้องจัดกำลังไปดูแลความเรียบร้อย
ทั้งเรื่องของการจราจรทั้งเรื่องของการจัดกิจกรรมคาร์มอบต่าง
ประจำต่างแยกต่างที่ขบวนนั้นจะผ่านไป
รวมทั้งตึกนี้แล้วก็ในส่วนของทางลงรถไฟฟ้าต่าง
เพื่อให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ทางด้านของนายบอยหรือว่านายทัชพงศ์แก่ดำนะฮะก็เป็นนักกิจกรรมการเมือง
บอกว่ากิจกรรมวันนี้ที่ทำขึ้นมาเนี่ยต้องการจะย้ำจุดยืนของแปดพรรค
เขาบอกว่าเป็นการย้ำจุดยืนของแปดพักประชาธิปไตย
ที่เกาะเกี่ยวกันให้แน่นแล้วก็ยึดหลักประชาธิปไตย
เป็นแนวทางในการจัดตั้งรัฐบาลต่อไปโดยไม่เปิดทางให้ขั้วเผด็จการ
แต่อันนี้พูดก่อนแถลงข่าวนะฮะแต่ถ้าตกลงกันไม่ได้
ให้รอปิดสวิตช์สวอีกแปดเดือนไม่ต้องฝืนไปจับคั่วอีกคั่วนึงนะฮะ
ทีนี้หลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จตอนสักประมาณบ่ายสองโมงสี่สิบห้านาทีครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมก็เคลื่อนขบวนไปถึงอาคารไทยสมิตร
มีทางด้านของนายบรังสิมันโรมสสบัญชีรายชื่อของก้าวไกล
ก็ลงมาเจอลงมารับหนังสือซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมก็บอกว่า
ขอเลยนะขอก้าวไกลจับมือกับพักฝ่ายประชาธิปไตยให้แน่น
แล้วหลังจากนั้นก็มีการคล้องมาลัยให้กับนายรังสิมันโรม
ไปฟังเสียงบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยแล้วกันนะครับ
วันนี้เรามารับหนังสือ
แล้วก็ต้องบอกว่าจุดยืนของพี่น้องประชาชนที่มารวมตัวกันตรงนี้เนี่ย

คือเราเองก็ต้องการที่จะทำให้แปดพัก จับมือกันแน่นที่สุด
แต่ก็ต้องยอมรับกันตรงไปตรงมาว่าการจับมือ
ความพยายามด้านเดียวจากก้าวไกลเนี่ยมันคงไม่เพียงพอ
หลังจากที่ขบวนอยู่กับตรงนี้เสร็จนะฮะ
ขบวนเคลื่อนต่อไปที่ทำการพักเพื่อไทย
อย่างที่บอกคุณผู้ชมเมื่อสักครู่เพราะว่าทางด้านของเพื่อไทยเขาก็มีการแถลงข่าว
ขบวนก็ไปเฝ้ารอฟังการแถลงข่าวนะฮะ
แต่บรรยากาศที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับ
ทีนี้บรรยากาศพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศหลังการแถลงข่าวของเพื่อไทย
พอแถลงเสร็จปุ๊บ กลุ่มผู้ชุมนุมฝั่งกลุ่มทะลุวังนะฮะนำโดยต้นน้ำมุ้งตะวัน
ก็บุกเข้าไปเลยฮะที่บริเวณที่ทำการหน้าที่ทำการของพักเพื่อไทย
บริเวณเชิงบันไดทางขึ้นนะฮะนี่มีการแบกหุ่นผ้าขาวเป็นผ้าขาวเป็นผ้าดิบสามอัน
คล้ายกับเหมือนเป็นคนห่ออยู่แต่ไม่ใช่
เป็นการเอามาแทนสัญลักษณ์ตัวแทนคนเสื้อแดงเก้าสิบเก้าศพที่เสียชีวิต
จากเหตุการณ์การชุมนุมที่วัดปฐุมวนาราม
แล้วเหตุการณ์นั้นมีบุคคลถูกอุ้มหายไป
ช่วงหลังการทำรัฐประหารปี สองพันห้าร้อย
ก็เนี่ยฮะมีการเอาน้ำมันก๊าซราดนะฮะเลือดหมูราดลงไปแล้วจุดไฟเผาแบบนี้
แล้วตะโกนว่าพักเพื่อไทยลืมคนเสื้อแดงที่เคยเสียสละชีวิตเพื่อประชาธิปไตยไปแล้วหรือ
คำสัญญาไปได้อย่างไรหักหลังประชาชนและหักหลังคนเสื้อแดง

จังหวัดนั้นนะฮะก็มีมวลชนบางส่วนพยายามจะบุกเข้าไปในที่ทำการพักด้วย
เอาเลือดหมูไปฉีดฉีดพ่นแบบนี้นะครับ
ส่วนก็กระเด็นไปโดนเสื้อผ้าแล้วก็
ตัวนักข่าวเองก็บางคนก็เลอะเหมือนกันนะครับ
ทำให้ทางด้านของเจ้าที่รักษาความปลอดภัย
ประจำอาคารของที่ทำการพักเพื่อไทย
ก็เหมือนแบบโอ้โหมีอารมณ์เกือบที่จะเข้าไปปะทะ
เหมือนจะมีการชกต่อยกันด้วยซ้ำไปกับมวลชนที่ไปเอ่อ
ทำให้หัวหน้าของเจ้าที่รักษาความปลอดภัยต้องมาห้าม
แล้วก็ดึงตัวของเจ้าที่เข้าไปด้านใน
เพื่อลดการกระทบกระทั่งกัน
แล้วกลุ่มมวลชนเองก็นำเลือดหมูไปพ่นใส่กำแพงที่ทำการของพัก

เขามีการนำถังดับเพลิงไปดับเพลิงที่เผาหุ่นอยู่ที่บริเวณด้านหน้า
ก่อนที่มวลชนเนี่ยจะนำเลือดหมูบางส่วนไปพ่นใส่ที่บริเวณที่ทำการพัก
แล้วก็มีการปลาเศษขี้เท่าต่างที่เผาขึ้นไปที่บริเวณด้านหน้า

เหตุการณ์มันก็ชุดละมุนวุ่นวายเกิดขึ้นแบบนี้ที่บริเวณหน้าที่ทำการของพักเพื่อไทย
หลังจบการแถลงข่าวเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะฮะ